เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่เราคุยกันตั้งแต่เปิดรายการ
แล้วมันน่ากลัวมากจริงที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานที่สวนลำไยเนี่ย

พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกลำไยเนี่ยต้องดูข่าวเลยค่ะ
สารเคมีมันบึ้มร่างแหลกดับสยองที่สวนลำไย

ครับมีทุกปี แล้วเหตุการณ์นี้คุณผู้ชม
ไอ้ใหญ่ที่มันเคยเกิดขึ้นมันเคยเกิดขึ้นแต่ปีสี่สองมั้งรู้สึก

คือเกิดขึ้นในสวนลำไยในหมู่บ้านชัยงาม
ที่ตำบลแม่แวนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แล้วโอ้โหดูมุมสูงนี่ไม่เหลืออะไรเลยจริงอะ
ไปเจอผู้เสียชีวิตสองศพนะคะ

โดนแรงระเบิดจนร่างกายแบบฉี่ขาดนะคะ
มีนางแดงนางแดงเนี่ยเป็นคนงานชาวเมียนมา
กับอีกคนนึงเนี่ยนางสาวนัญชยาสุนันตะ

แล้วก็มีชาวเมียนมาผู้ชายเนี่ย
ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกคนนึงอาการก็สาหัสเลย
เพราะว่าเขามีแผลไฟไหม้ตามเนื้อตามตัว
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลพร้าวนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ตรวจสอบ
จุดที่เกิดเหตุมันเป็นบ้านชั้นเดียว

กำพงกำแพงหลังคาฝาบ้านไปหมดนะคะ
แล้วก็มีรถพังเสียหายอีกสองคัน

ก่อนเกิดเหตุฝั่งน้องเมียเจ้าของบ้านนะนะ
คือนางสาวนัญชยามาดูคนงาน
เขาผสมสารตั้งต้นจะใช้เร่งดอกลำไย
มีอะไรบ้างอะพี่น้องชาวสวนลำไย

ทีนี้วันนี้เนี่ยนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่

แต่มันช่วยทำให้ไฟติด
แล้วก็สามารถทำปฏิกิริยารุนแรงกับสารรับรองออกซิเจน

มันเกิดระเบิดเองได้นะ
เวลาที่อุณหภูมิมันสูงกว่าจุดเดือด
นี่ไงเนี่ยถ้าคุณสมบัติเป็นแบบนี้นะ
ไม่ต้องไวไฟหรอกแค่นี้ก็อันตรายจะแย่

อย่างที่บอกไงตอนปีสี่สอง สองห้าสี่สองตอนนั้นที่สรรป่าตอง
ตอนนั้นก็คนตายเยอะด้วยค่ะ

พี่น้องเกษตรกรครับก็ต้องเตือนหน่อยนะ
คือนี่ข้อมูลจากห้องสมุดเกษตรกรเลย

คือซื้อมาให้พอดีกับที่ต้องการใช้

ห่างจากอินซียวัตถุเช่นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยยูเรียหรือว่าถ่าน
สถานที่คุณจะเก็บเนี่ยต้องเย็นและแห้งครับ
มีอากาศถ่ายเทดีมีพื้นที่ว่างว่างเหลือโดยรอบด้วยนะ
ที่สำคัญอันนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลย
เช่นกรรมฐานผงผงถ่านขี้เลื่อยปุ๋ยยูเรีย
แล้วก็สารป้องกันกำจัดศัตรูพืช
ที่สำคัญเวลาไปผสมหรือจะไปทำอะไรก็ตาม
อย่าตำฮะ อย่าไปตำหรือกระแทกที่ทำให้เกิดประกายไฟได้ อืมอื อื
นี่ไงที่บอกว่าให้เก็บห่างจากปุ๋ยอินซีใช่ไหม
เพราะว่ามันสามารถเกิดระเบิดเองได้
ถ้าเกิดอุณหภูมิมันสูงกว่าจุดเดือดนะคะ ใช่